สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้นะคะ
เชิญชวนคุณผู้ชมร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าหลายพื้นที่ขณะนี้อากาศค่อนข้างแปรปรวนภาคเหนืออากาศเย็นส่วนภาคอีสานมีฝนตก
และหลายพื้นที่ก็ต้องประสบกับปัญหาภัยแล้งนะคะร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อมูลมาทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
ครับในวันนี้นะครับครอบครัวสหวงศ์ก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ในการพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษให้กับป.ทฤษฎีสหวงศ์นักแสดงตัวอย่างที่อุทิศตนบำเพ็ญประโยชน์ทั้งต่อสังคมและประเทศชาติครับ
ในเวลา สิบหก นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่จะถึงนี้นะครับ
จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ
แก่ปทฤษฎีสหวงศ์ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นับเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดแก่ครอบครัวสหวง
ปทฤษฎีสหวงเป็นนักแสดงตัวอย่างที่ได้ปฏิบัติตนเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิต
ด้วยการทำไร่นาสวนผสมที่บ้านเกิดจังหวัดบุรีรำ
พร้อมกับแบ่งปันที่ดินให้กับชาวนาปลูกข้าวโดยไม่คิดค่าเช่า
ยังอุทิศตนบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมและประเทศชาติ
โดยเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ช่วยหาทุน ซื้อเครื่องมือแพทย์ อาคารศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตน์โรงพยาบาลรามาธิบดี
เป็นทูตกิติมศักดิ์องค์กรพิทักษัตริย์แห่งโลก ซึ่งนับเป็นคนแรกประจำภูมิภาคเอเชีย
ซึ่งมีบทบาทช่วยรณรงค์ให้เห็นถึงความสำคัญของสวัสดิภาพสัตว์ และยุติการทำร้ายสัตว์โดยไม่จำเป็น
จนได้รับประทานโล่ประกาศเกียรติคุณ จากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพัน
คุณงามความดีต่างๆของปอทฤษฎีสหวงศ์ส่งผลให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานต่างๆอย่างมากมาย